ไทยละ

รัฐเชียร์ไทยแลนด์
ก่อนที่จะติดตามเรื่องราวของทีมชาติไทย
ทั้งอันดับโลกที่มีการขยับเยอะที่สุดแล้วในโลกนะ

แล้วก็มีเรื่องราวความพร้อมของทีมปีโอลิมปิก
ข่าวใหญ่เมื่อช่วงดึกแล้วกันถึงช่วงเช้าของวันที่สายเนี่ย
ประเด็นเกี่ยวกับคุณบรวีมะกุดี

ว่าคุณวรวีก็จะถูกขยายเรื่องของ

การที่ให้ระงับกิจกรรมต่างในวงการฟุตบอลเนี่ย

ก็คล้ายๆเจโรมวอลเก้ นะครับ ครับ
แต่ว่าเจโรวาเก้เนี่ยโดนข้อหาที่มันชัดเจน
เรื่องของการเอาบัตรฟุตบอลโลกนะฮะ
เอาไปขายอะไร ทำนองนี้ ครับ

แต่ว่าของคุณบรวีมันไม่มีความชัดเจน
ว่าจริงแล้วแท้ที่จริงแล้ว
โดนด้วยข้อหาอะไรยังไงกันแน่

แต่ว่าเอาเป็นว่าคุณวรวีนั้นหมดสิทธิ์

นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว

วันจันทร์นี้ก็คาดว่าจะเป็นท่านพลตำรวจเอกสมยศ

แต่เขาเซตทีมสภากรรมการไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย

ที่ขึ้นมาแทนคุณวรวีมะกูดี

หรือคุณวรวีจะถอดใจยกยวงไม่ลงเลย

ถ้าไม่มีการคลาดเคลื่อนใดเนี่ย
คนที่จะขึ้นมาชิงเก้าอี้แทน

อาจจะเป็นสุภาพสตรีครับ

สุภาพสตรีท่านนี้ขึ้นมาเนี่ย

ที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

เพราะอย่างไรเสียค่ำวันนี้หรือพรุ่งนี้

เพราะว่าวันสุดท้ายของการรับสมัครนายกสมาคมฟุตบอล

ค่ะ นะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ย
กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสุภาพสตรีนะครับ
ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ

ว่าจะเป็นใครอย่างไรนะครับ

เหนือจากเรื่องนี้ก็คือเรื่องสามสิบเสียง
ที่ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งไปประมาณเรียบร้อย
สุดท้ายเนี่ยเขาก็คือสรุปแล้วก็คือทาง แฟต เอ็น ซี คณะกรรมการ กลางเนี่ยจะต้องได้สิทธิ์ไป แต่ว่าผมเช็คหมดละเช็คจากวงในเลยเรื่องของกรรมการบริ ครับอืมใช่

ตรวจสอบให้ดีครับอย่าให้เกิดปัญหาเรื่องนี้

เขาติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
ก็ต้องดูด้วยว่าการที่คุณวรวี

จะถูกลดลงหรือเปล่าเมื่อมีการเปิด

ขโมงโฉงเฉงกันมานะครับ
ผมก็ขอบอกกับแฟนฟุตบอลทั่วประเทศเลยว่า

แต่รอความชัดเจนสัปดาห์หน้านะครับ

คนที่ติดโทษติดสาร
ค้างอยู่ก็คุณก็ต้องไปใช้กรรมของตัวเอง

กระแสมันไม่ค่อยจะได้ เท่านั้นเองนะฮะ ครับ เดี๋ยวรอความชัดเจนเดี๋ยวพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงของข่าวติดตามกันได้
เลยเอามากันอีกหนึ่งเรื่องเรื่องทีมชาติแล้วกัน ทีมชาติไทยก็เป็นข่าวดีของ
นักเตะทีมชาติไทยนะคะ เพราะว่าจากการจัดอันดับ ranking ล่าสุด อันดับโลกขยับขึ้นมาถึง สิบสอง อันดับ ซึ่งถ้าเทียบกับทีมชาติอื่น ๆ ในแรง เขาบอกว่าเยอะมาก
ลกทั้งหมดคือทีมชาติไทยขยับขึ้นมาก

ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งการมาอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ก็ยังคงความเป็นที่ อืม
ของอาเซียนเหมือนเดิมแต่เอเชียขยับจากสิบแปดมาอยู่ที่สิบเจ็ดละ
น่ายินดีเป็นเรื่องที่น่ายินดี อ่า มันก็เป็นการ น่ายินดีฉลองปีใหม่แล้ว กัน
พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าถ้าเรามีการอุ่นเครื่อง
นะครับทำให้ถูกตามสากลโลกเขาเนี่ย
มันก็จะได้รับผลตอบแทนอย่างนี้อาจจะช้าหน่อยแต่ว่า
ก็ถือว่าเนี่ยเป็นความยั่งยืนและความสำเร็จ

คะแนนที่ดีก็จะไปอยู่ในช่วงเดือนธันวา
ธันวาของของปีนี้เพราะว่ารอบเดือนธันวา
คือเขาคิดสี่ปีย้อนหลังไปเนี่ยเดือนธันวาน้อยเนี่ย
ในช่วงปี สองพันสิบสี่ เราได้แชมป์นะครับอาเซียนคลับ
ดังนั้นเนี่ยคะแนนบวกถ้าครั้งนี้ได้เบิ้ลแชมป์อีกเนี่ย
โอ้โหขึ้นมาน้อยเนี่ยเผลอมีเยอะกว่านี้อีก
คือเราหวังให้ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ด้วยซ้ำไป
ในช่วงที่เราช่วงยุคซิโก้
ใช่อันดับประมาณสี่สิบสามตอนนั้นนะครับ
ถือว่าเกินความคาดหมายของคนไทยมากนะครับ

แต่ผมเชื่อว่ามันอาจจะกลับไปแล้วดีกว่านั้นด้วยไม่แน่

สำหรับการอุ่นเครื่องแล้วกันของทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิกนะคะ
ที่ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่กาต้าเตรียมที่จะสู้ศึก

เมื่อคืนนี้ ดึกนะฮะ เมื่อคืนนี้
นี่เลยก็อุ่นเครื่องกับเยเมน

ภาพนี้เป็นภาพจากสื่อมวลชนของไทยนะครับ

กว่าจะได้ประตูเนี่ยก็ต้องรอถึงจุดโทษ

ชุดแรกที่เขาส่งลงเนี่ยก็จะมีการสลับสับเปลี่ยน

สี่ ห้า หนึ่ง เพราะดูแล้วปกติเล่น สี่ สาม สาม แต่ครั้งนี้เนี่ย
ส่งเล่นโดย สี่ห้าหนึ่ง ก็ใช้เจนรบเป็นกองหน้าตัวเป้า
คือลองหมุนกองกลางดูเพราะว่าความอันตรายของทีมชาติชุดนี้เนี่ย
ดูแล้วเนี่ยยังถือว่ายังน่าเป็นห่วง

คือจะบอกได้ว่ากลางชุดนี้ของชุดปรีมปิกของเราเนี่ย
ไม่เป็นรองชาติใดเลยนะครับ

นะครับเดี๋ยวก็วัดกันในเรื่องของการจบสกอร์กันแล้วกัน

แต่ก็เชื่อว่ายังจะมีเวลาอยู่

ก็มีไปเอาเทปของคู่แข่งมาดูด้วย

อาจจะไม่มีเพราะว่าดูแล้วมันก็มีเรื่องของสภาพอากาศ

ยังมีอาการป่วยนิดนึง มันจะเป็นหวัด

ขนาดหนาวอากาศเมืองไทยเดี๋ยวฝนตก
ดูโปรแกรมมาหน่อยนะครับการแข่งขันวันพุธนี้เกมแรก
ลุ้นเชียร์กันดึกหน่อยห้าทุ่มครึ่งเจอกับซาวดีอาราเบีย
แล้วก็เจอกับศึกหนักก็คือเจอกับญี่ปุ่นสองทุ่มครึ่งวันเสาร์ที่สิบหก
ปิดท้ายอังคารที่สิบเก้าเจอกับเกาหลีเหนือ
คู่แข่งในรอบแบ่งกลุ่มรอบคัดเลือกที่เรานั้นเจอเขาเกมสุดท้าย
เสมอศูนย์ศูนย์ก็ยิงเขาไม่ได้แล้วไทยก็
คะแนนเท่ากันเจ็ดแต้มแต่ว่าสุดท้ายเข้าอันดับสองให้ดีที่สุด

นะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวให้พี่บีวิเคราะห์ในช่วงเซียนบอลหัวเขียวหน่อยไหม
ว่าจะเป็นยังไงสำหรับเกมที่จะเจอ เป็นน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มหน่อย เต็มๆเลย

เซียนบอลหัวเขียว
เอาละครับเกมแรกแล้วกันนะครับ

เจอกับซาวดีอาราเบียครับพี่บีเป็นไงบ้างครับ
ก็ผมพูดไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว
ว่าทีมจากตะวันออกกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามนะครับ
ถ้าเล่นที่อื่นนะเฉยๆ ไม่เท่าไหร่ฮะสามารถเราสามารถที่จะชนะได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขากลับไปเล่นในดินแดนอาหรับบ้านของเขา ค่ะ
ด้วยสภาพอากาศที่คุ้นเคยนะครับด้วยบรรยากาศต่างๆที่คุ้นเคยเนี่ย
พวกนี้จะกลายเป็นสิงห์ทะเลทรายหรือพยัคฆ์ติดปีกติดปีกขึ้นมาทันที
ครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราอย่าไปวัดเอาเกมอุ่นเครื่อง
ส่งผู้เล่นที่ยังไม่เต็มศักยภาพเป็นแค่เกมทดลอง
เริ่มต้นด้วยการเล่นที่รัดกลุ่มพอสมควร
เพราะว่าในลักษณะการเล่นฟุตบอลของซาอุ

เขาจะใช้การโจมตีเร็วตั้งแต่เริ่มแรกเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมา

และต้องสามารถที่จะปรับเปลี่ยนยุทธวิธีการเล่น
ตามสถานการณ์ได้ตลอดเวลา

เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรายังดีที่เรามีกลางที่มีประสบการณ์มาก

ก็ผมมองว่านัดนี้เป็นนัดแรก
มันยากเสมอสำหรับทั้งสองทีมอยู่ แล้ว ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมไทยถ้าเล่นได้รัดกลุ่มปรับสถานการณ์ได้
มีโอกาสได้หนึ่งคะแนน จากซาอุดิอาระเบีย
อย่างน้อยต้องได้หนึ่งคะแนน ถ้าเราจะ ลุ้นเข้า รอบนะจะถึง สามนะพี่บี

ถึงสามอยู่ที่จังหวะ อยู่ที่จังหวะ

แล้วท้ายเราได้เนี่ยก็นั่นคือสามแต้ม
แต่ว่าถ้าจะมีผลแพ้ชนะมานี่ก็คงเบียดกันไม่เกินลูกหนึ่ง
มองว่าวิเคราะห์ฟันทงแบบเชียร์เชียร์ชาตินิยม

โอ้โหถ้ามองแบบนี้ก็ข้ามช็อตเกมที่สองเจอกับญี่ปุ่น

สมมุติไปลุ้นกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องมองหนึ่งแต้มเหมือนกัน

แล้วก็ไปลุ้น สาม คะแนนกับ เกาหลีเหนือ แล้ว ดูว่าเกมที่ญี่ปุ่นเล่น กับเกาหลีเหนือเนี่ย มันออกมายังไง นะครับ ครับ อืม
นะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติญี่ปุ่นเขายิง ขาดกระจุย หวังว่าจะเป็นอย่าง อืม
มันก็เป็นเรื่องดีที่ว่าจะได้รู้ไปเลยว่าเราก็ต้องยันกับญี่ปุ่นให้ได้

ถ้าเป็นมุมผมก็คือผมคิดว่าถ้าเกิดได้สามคะแนนกับซาอุดีอาราเบียก่อนมันก็จะง่ายในเกมต่อไป
แต่ถ้าเกิดมองอย่างที่พี่วีเนี่ยมันไม่ผิดเลย
สามแต้มจากซาอุดีอาระเบียนะ ผม ฟันธงไทยเข้ารอบแน่นอน ค่ะ

แต่ถ้าแพ้โอ้โหริบหรี่เลยครับ

แต่ว่าต้องเชียร์ถามว่าเล่นแล้วต่ำมาตรฐานไหม

ดังนั้นเล่นดีแต่ไม่มีคะแนน
มันก็ต้องกลับบ้าน ก็พุธนี้ห้า ทุ่มครึ่งก็ ส่งกำลังใจ เราเลิกพูดนะฮะโอ้เล่นดีน่าเสียดายเล่นดีแต่ไม่มีแต้ม
เลิกพูดได้แล้ว เอาเล่นไม่ดีก็ได้แต่ขอให้มีคะแนนครับจากเกม นัดแรกครับ อืม อ่า ใช่ครับ อ่า ว่ากันครับอันนี้ก็
เรื่องราวฟุตบอลทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากกันนะครับก็ยังเป็นสถานการณ์ที่วุ่นวายกันนะครับ เรื่องของการเลือกตั้งแต่ว่าผมเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวมันจะมีมันจะมีจุดที่มันกลับมา ทำให้ อืม อืม
มันสู่เสถียรภาพเหมือนเดิมแฟนๆไม่ต้องกังวลเรื่องของทีมชาติ นะครับมันมันพอ มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงล่ะ

ผมว่าเด็กชุดนี้เขาเล่นด้วยศักยภาพของเขาอยู่แล้ว
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามเรื่องราวของหมัดมวยกัน